พี่เบิร์ตก๊อฟรู้ไหมว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่ฉันไปเนี่ยสองปีสามปีซ้อนแล้วจ๋า
ดอยอ่างขางที่เชียงใหม่แต่เห็นภาพนี้รู้สึกเคืองค่ะคุณผู้ชม
มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปดอยอ่างขางที่เชียงใหม่นะคะ
คือต้นซากุระเนี่ยมันก็จะเยอะใช่ไหมคะแต่ต้นมันไม่ได้ใหญ่มากหรอกปรากฏว่านักท่องเที่ยวขึ้นไปนู่นค่ะคุณผู้ชมไปถ่ายรูปบนต้นซากุระคุณ ปีน
ไปเลยเหรอ ปีนขึ้นไปเลยแบบนี้อันนี้ยังน้อยนะเดี๋ยวมีอีกภาพหนึ่งนู่น คุณค่ะทั้งโน้มทั้งดึงทั้ง โอ้ย
ทั้งโหนทั้งเขย่ากิ่งต้นสกุระอะคุณเห็นไหมว่าต้นมันไม่ได้ใหญ่เลย แค่ไปเด็ดดอกเขายังไม่ให้เด็ด
ตรงนี้เป็นจุดที่ที่ฉันถ่ายรูปช่วงที่ท้องน้องแฝดขึ้นไปเที่ยวก็ไปถ่ายรูปใต้โคนต้นสากุระ

พยายามเหลือเกินนะกิ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะ
ใช่พี่เบิร์ตแล้วพี่เบิร์ตนึกออกไหมว่ากิ่งมันไม่ใหญ่
แล้วเวลาคุณขึ้นไปเนี่ยน้ำหนักตัวคุณเยอะเนี่ย
คุณไปเขย่าแล้วดอกมันร่วง
ดอกมันร่วงออกมาเนี่ยอาจจะทำให้กิ่งของต้นสกุระเนี่ยหักได้นะฮะ
เนี่ยมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นน้ำหนักตัวคุณเนี่ยต้นสกุระรับไหวหรือเปล่า

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในศูนย์พัฒนาโครงการดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยนำมาโพสต์ไว้ในกลุ่มดอยอ่างขาง
คือจุดประสงค์เขาดีนะเขาตั้งใจเตือนนักท่องเที่ยวคนอื่น
บอกว่าอย่าทำพฤติกรรมแบบนี้หรือตอนนี้ที่เราเรียกกันว่าอย่า เออ อย่าหาทำ
อาจจะส่งผลกระทบให้ต้นไม้ได้รับความเสียหายนะคะ
นอกจากนี้ผู้โพสต์เนี่ยยังตั้งคำถามไปยังโครงการหลวงว่า
คุณมีกฎระเบียบมาตรการหรือกำหนดบทลงโทษอย่างไรบ้าง
เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวรายอื่นที่เข้าไปชมทัศนียภาพ
เกิดการลอกเลียนแบบกับพฤติกรรมแบบนี้
ก่อนหน้านี้เหมือนเขาประกาศเอาไว้ว่าถ้าเกิดทำจะมีการจับปรับหรือเปล่านะ
คือดอยอ่างขางเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ก็อยู่ในเขตควบคุมการดูแลของทหารส่วนหนึ่งแล้ว
ก็เจ้าหน้าที่ของอุทยานส่วนหนึ่งนะคะ
เขาก็พยายามที่จะดูแลนะที่ฉันเห็นนะ

แต่คุณนึกออกไหมดูพื้นที่มันใหญ่

มากกว่ากับการที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมนะคะ